นักร้องกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับพี่ยิ่งยง
นักร้องลูกทุ่งจิตอาสาค่ะบอกเลยว่าชวนเพื่อนที่มีใจบุญร่วมกันนี้
มาร่วมทำความดีในเรื่องของโควิด สิบเก้า กันนี่แหละค่ะ
ลงพื้นที่กันหลายที่เลยนะคะ
อย่างพี่หม่ำจกมกแก๊งสามสาวเจนุ่นโบ
แจกอาหารกันที่วัดคุณหญิงส้มจีนอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
อากาศอย่างที่รู้กันตอนนี้ร้อนมาก
แต่ว่าน้ำใจของนักร้องลูกทุ่งแล้วก็พี่หม่ำไม่มีหายเลยนะฮะ
พี่ยิ่งยงบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ามาแจกวัดนี้เป็นเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดค่ะ
เห็นชาวบ้านเดือดร้อนกันมาเยอะเลยแม้
แม้มีมาตรการของรัฐผ่อนคลายแล้วแต่ว่าก็จะไปแจกต่อเรื่อยค่ะ
ส่วนที่ห้างเปิดแล้วเมื่อวานเจ้าตัวบอกว่า
เอาจริงไม่กล้าไปเดินค่ะ
ตอนนี้ขอพักเอาไว้ก่อนให้พักใหญ่ให้ทุกอย่างลงตัวก่อน
ค่อยไปช้อปปิ้งก็ยังได้ค่ะ

ช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังทุกข์ยากตอนนี้ฮะ
ห้างเปิดละอย่างพี่อย่างแฟนเนี่ยจะไปไหมคะ

คลายล็อกก็ก็ดีครับมันมันอย่างน้อยผ่อนคลายไปเรื่อย

ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนยังต้องใส่แมสอยู่นะครับ
แล้วก็ใส่แมสใส่เฟสชิลไว้นะครับ
ก็ตามนั้นนะคะเวลาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือใครตัวเอง